คุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ

สงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้พิเศษกว่าทุกๆปีนะคะ
เพราะมีขึ้นพร้อมกับงานสมโพธิเจ็ดร้อยยี่สิบปีเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะก็มีการฟ้อนเล็บจากช่างฟ้อน เจ็ดร้อยยี่สิบ คน
ถวายสามบูรพกษัตริย์ที่ทรงสร้างเมืองเชียงใหม่ค่ะ
นี่เป็นภาพความสวยงามและอ่อนช้อยของขบวนฟ้อนเล็บจากช่างฟ้อนกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ คนนะคะ
ประกอบไปด้วยเจ้านายฝ่ายเหนือพระราชอาคันตุกะ
ผู้แทนส่วนราชการระดับต่างๆและผู้แทนชุมชนในงานสมโภช
รอบนักสัตว์ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่ณ ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์
ที่จัดขึ้นเพื่อลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของผู้สร้างเมืองเชียงใหม่
คือพญามังรายพญางำเมืองและพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
โดยทุกคนนะคะแต่งกายในชุดพื้นเมืองล้านนาในอดีตหลากหลายสีสันนะคะ
พร้อมกับทัดดอกเอื้องสีเหลืองบนมวยผมอย่างสวยงามค่ะ
ซึ่งมีผู้ร่วมฟ้อนอายุมากที่สุดถึงเก้าสิบสี่ปีนะคะ
และอายุน้อยที่สุดเพียงสิบปีเท่านั้นค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและดนตรีพื้นเมือง
การตีกลองสะบัดชัยนะคะกลองชัยมงคลและการทำโคมประทีปเป็นต้นค่ะ
สำหรับการจัดงานสมโพธิ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่
นะคะนอกจากจะรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกความภาคภูมิใจ
สร้างการรับรู้ประวัติศาสตร์กำเนิดเมืองเชียงใหม่
รวมทั้งอนุรักษ์และเผยแพร่งานศิลปะวัฒนธรรม
ประเพณีอันดีงามของเชียงใหม่
และสร้างความเข้าใจในการเข้าร่วมเป็นเมืองมรดกโลกค่ะ
และงานสมโพธิเจ็ดร้อยยี่สิบปีเมืองเชียงใหม่ในปีนี้นะคะ
มีขึ้นในช่วงเดียวกับเทศกาลสงกรานค่ะ
จึงมีการผสมผสานกิจกรรมเข้าด้วยกันนะคะ
ซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ได้มีการปล่อยแถว
รณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ภายใต้ชื่อสงกรานปลอดภัย
ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยสร้างวินัยจราจร
เพื่อปลูกจิตสำนึกและสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม

รวมไปถึงนะคะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
กับผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงเช่นเมาแล้วขับ
ตลอดจนมาตรการของชุมชนนะคะมาบังคับใช้เสริมด้วย
ขณะเดียวกันก็มีการรณรงค์ให้เล่นน้ำสงกรานอย่างประหยัด
และยึดขนบธรรมเนียมประเพณีด้วยค่ะ
และวันเดียวกันนี้นะคะพระสงฆ์รวมไปถึงประชาชน
ทั้งในและก็นอกพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็ร่วมพิธีสมโพธิพระพุทธศิหิงนะคะ
เพื่อที่จะอัญเชิญขึ้นขบวนแห่
ให้ประชาชนได้ส่งน้ำในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้
ติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสค่ะ
เสียงสวดมนต์ตันหรือการสวดมนต์
ที่ใช้ในพิธีสมโพธิหรือพิธีที่เป็นมงคล
จากพระสงฆ์กว่า สี่สิบ รูปในจังหวัดเชียงใหม่
เป็นการเริ่มต้นพิธีสมโภชพระพุทธสีหิง
ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
ก่อนจะมีการอัญเชิญองค์พระพุทธรูป
ขึ้นขบวนรถบุษบกแห่ให้ประชาชนส่งน้ำ

ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
พระพุทธศรีหิงที่ประดิษฐานในจังหวัดเชียงใหม่
เป็นพระพุทธรูปโบราณหล่อด้วยสำริดหุ้มทอง
สูง ยี่สิบ นิ้ว หน้าตักกว้าง สามสิบห้า นิ้ว ปางมารวิชัย
พระครูปริยัติกิจจาภิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเล่าว่า
องค์พระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะถือว่าองค์พระพุทธรูปเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้า
และสร้างได้เสมือนจริงผ่านฝีมือช่างเชียงแสน
ชาวบ้านและพระพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานในวันนี้
นอกจากมีชาวบ้านในพื้นที่แล้ว
ยังมีนักท่องเที่ยวที่เลื่อมใสและศรัทธาในองค์พระพุทธสีหิงค์
ก่อนจะมีการแห่ให้ชาวบ้านส่งน้ำตามความเชื่อ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ปีใหม่เมืองตีจังหวัดเจียงใหม่นะคะเจ้าจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้
ก็คือ สิบสอง เมษาไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษา
คุณผู้ชมท่านใดตีบอกฮู้จะไปแอลไหน
ก็มาแอลตีจังหวัดเจียงใหม่ได้เนอะเจ้า
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ขอบคุณครับคุณระพีพันธ์ครับแหมปิดท้ายไม่ไปเที่ยวไม่ได้นะครับ